เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่ น่าค้นหา วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพที่ไม่เหมือนใคร ตื่นตา

ผมเจอกีฬาที่เหมาะกับคนที่อยากระบายความเครียดในชีวิตนะครับ

กีฬาสัญชาติแคนาดา ซึ่งเป็นกีฬาที่ใช้เล่นหลังบ้านของแต่ละครอบครัว
หรือสนุกร่วมกันทั้งหมู่บ้านของชาวแคนาดาและชาวอเมริกัน
หรือแม้แต่ที่อังกฤษก็นิยมเล่นกันครับ ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
ถ้าพร้อมแล้วไปขว้างขวานกับแดงกันเลยครับท่านผู้ชม
ชวนให้สนุกและตื่นเต้นมากเลยครับ จะมาคนเดียวหรือจะมาเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ
แต่ก่อนเริ่มคว่างจะมีคุณไรอันเจ้าของมาคอยแนะนำนะครับ
เพื่อความปลอดภัยและความสนุกในการขว้างครับ
เราไปคุยรายละเอียดกับเจ้าของพื้นที่กันเลยครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เป็นกีฬาที่แปลกมากเลยนะครับผมเป็นไอเดียใครที่จะนำเข้ามา
ปกติไรอันเขาชอบขวานอยู่แล้ว อันดับแรก แล้วทีนี้ก็คือเขาชอบกินแบบปลาขวานอ่าฮะ ครับ
แล้วที่แคนาดามันเป็นเหมือนกีฬาหลังบ้านบ้านเขาอะค่ะ
แล้วอันก็สนใจอยากที่จะมาเปิดว่ามันเป็นกีฬาที่ยังยังไม่เคยมีในเอเชียแล้วก็ที่ไทย โอเค คุณไรอันก็เล่าให้ฟัง
เดือนมกราปีนี้ค่ะ อ๋อ มกรานี้ก็คือใกล้ปีหนึ่งแล้วนะครับผม เยี่ยมเลย ใช่ค่ะ
ผมถามคุณไรท์นะครับว่าอายุน้อยสุดที่ควรจะมาโยนขวานนะครับน่าจะอายุเท่าไหร่นะครับผม
คุณไรอันบอกว่าคนที่มาเล่นนะครับ ก็อายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แล้วก็มาจากทั่วโลกเลยนะครับ
ถือว่าเป็นกีฬาในกรุงเทพที่ดึงคนมาแต่ทั่วโลกได้เลย
การมาขว้างขวานที่นี่ ให้เตรียมความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจมาก็พอครับ
ไม่ต้องเตรียมขวานมา เพราะมีให้ลูกค้าอยู่แล้วครับ

ขวานก่อนใช้งาน สบายใจในการขว้างขวานได้ครับ
ครับก่อนที่เราจะเริ่มโยนกันนะครับผม
ผมขอถามหน่อยแล้วกันว่าส่วนมากคนที่มาเนี่ย
มักจะมาเดี่ยวหรือมาเป็นกลุ่มหรือว่ายังไงครับ

ถ้าเกิดมาเดี่ยวก็ได้เพราะว่ามีคนดูแลอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเราจะมีโค้ชคอยดูแลอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับราคาล่ะครับราคาเท่าไหร่ครับ
ณตอนนี้นะคะก็คือ ห้าร้อย บาทค่ะ อ๋อ

แต่ถ้าแบบอยากเพิ่มแบบเล่นกำลังสนุกไม่อยากหยุด
แล้วก็เพิ่มอีกแค่ สามร้อย บาทค่ะ เล่นได้อีก สอง
ชั่วโมง แล้วเราสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆได้ไหมครับ สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง เลยเอามี ด้วยนะ ครับผมมี ค่ะ มีค่ะ
ตอนนี้ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทต่อ สิบ ชั่วโมงค่ะ
ก็ตกชั่วโมงละแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท เอง โอ้ โห เยี่ยมเลยครับ ใช่ ค่ะ

และเมื่อขว้างเข้าเป้าก็จะมีคะแนนแตกต่างกันไปครับ
ส่วนวงเล็กๆสีเขียวไว้ขว้างในรอบตัดสินครั้งที่ ห้า
ใครขว้างเข้าเป้าสีเขียวก็รับไปเลยครับ เจ็ด คะแนน
แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนปานะครับว่าจะเล็งไปที่สีเขียว
ถ้าไม่บอกก่อนถึงปลาถูกก็ไม่ได้คะแนนนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
Fuck. Hey. ค่ะปาครั้งที่หนึ่งค่ะ ครับ โอ้โห Oh, remember, a little too close. Yeah. Wow.

Three.

พร้อมหรือยัง

หนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมครับ

คงต้องให้คุณไรอันแนะนำล่ะครับ

โยนขวานแล้วหรือขว้างขวานเนี่ยมีกิจกรรมอื่นให้เล่นไหมครับ ปามีดนะครับผม ค่ะ แล้วก็จะมีอ่าปามีดค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแล้วก็ทดสอบความแม่นโดยการโยนหมอนค่ะ เป็น Family เด็กๆก็ทำได้ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเป็น โยนหมอนเข้ารูนะครับผม โอเค ที่นี่จะมี Game of Thrones นะครับผม
เหมือนกับอ่าที่นั่งขวานของที่นี่นะครับ เท่มากเลย ทางคุณไรอันกับคุณอ้อมเนี่ยก็ได้มาร่วมกับคนที่ทำพิซซ่าแถวๆนี้นะครับแล้วก็สามารถสั่งพิซซ่า
ร้อนๆมาที่นี่ได้เลยระหว่างที่โยนขวานอยู่ครับผมเยี่ยมเลย Guys, thank you very much. It was a really fun experience. Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ Good luck. Good luck. โชคดี วันนี้สนุกมากเลยนะครับ
ผมได้เสียเหงื่อนะครับผมได้ทักษะการขว้างขวานนะครับผมแล้วก็ได้ระบายความเครียดอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นกีฬาที่สนุกมากเลยนะครับผมถ้าใครอยากมานะครับ
เดี่ยวออกมาเป็นกลุ่มสามารถมาได้เลยนะครับ ที่ Golden Axe Throw Club นะครับผมประลองฝีมือคุณได้ที่นี่ความท้าทายรอคุณอยู่ครับ
รื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห ไทยแลนด์.
นด์ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้

ไปทางไหนก็มีแต่มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว แต่ที่เด็ดสุดก็คือการนำกะลามะพร้าวมาปรุงอาหารกัน ใช่ ใส่กะลา แต่ที่นี่เอากะลาใส่แกง ปกติเขาจะเอาแกงมาใส่ กะลา อุ๊ย แล้วรสชาติเด็ดโดนใจ